คุณผู้ชมครับกลับมาเป็นข่าวอีกแล้ว
กลับมาอยู่ในหน้าข่าวอีกแล้วรัฐธิแบบนี้
ที่ศรีสะเกดครับครอบครัวหนึ่งร้องเรียนบอกว่า

ไปตอนแรกไปขายลอตเตอรี่ก่อน

อ้าวเดี๋ยวก่อนจากจากจากเริ่มต้นไปขายลอตเตอรี่
แต่ก่อนเดี๋ยวภาพนี้คุณผู้ชมมันเป็นภาพตอนนั้น
ที่น้องนักเรียนเขาไปอบรมค่ายธรรมะจำได้ไหม
อันนี้เป็นข่าวนั้นเราเอามาให้ดู
เพื่อให้มันบอกว่ามันสอดคล้องกันคล้ายกัน
คือรูปแบบต่างกันนิดเดียว นะ นี่แหละฮะลัทธิที่ว่านี้ อืม
เคยเป็นข่าวมาแล้วตอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับที่ให้นักเรียนเขียนชื่อ
ใส่กระดาษตัวเองแล้วเอาไปเผาบอกโอ้จะลบรายชื่อ
ออกจากบัญชียมทูตนั่นนะรัฐธินี้ชื่อว่าอนุตรธรรม
มาถึงครอบครัวครอบครัวนี้ นางโสภาเทพจังอายุห้าสิบสองปี
ไปเข้ารัฐธินี้ไปยังไงมาไงอะ
เมียผมเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
หลายวันแล้วดิ ไปกับเงินหลักแสนนะฮะหอบเงินแสนไปด้วย
หลังจากไปเข้าศึกษารัฐธิอุตรธรรม นะจนเกิดความศรัทธานะครับ
ซึ่งเงินที่นางโสภาเอาไปเนี่ยส่วนหนึ่งนะ
ส่วนหนึ่งเป็นเงินของคนในครอบครัว แล้วก็เอาโฉนดที่ดินไปจำนองด้วยนะครับ
ครอบครัวต้องตามใช้หนี้อีกจำนวนมากเลย
ก่อนหน้านี้ที่จะไปเข้ารัฐธินางโสภาเนี่ยขายลอตเตอรี่อย่างที่ผมบอก
ต่อมานะที่หมู่บ้านมีสำนักปฏิบัติธรรมมาเปิดเอาล่ะสิเอาล่ะสิ
ลักษณะคล้ายรัฐธินี้นะ อนุตตรธรรมนะ อนุตตรธรรม จากประเทศจีน นะครับ
นางโสภาก็เอาลอตเตอรี่ไปขายที่นั่นนั่นแหละ
ขายไปขายมาเธอมาลองดูรัฐธินี้หน่อยรัฐธินี้มีหลักการอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
งั้นโสภาเลิกขายลอตเตอรี่เลยครับ เลิกขายลอตเตอรี่แล้วอ้างทำไมเลิกอะ
ขายขัดทุนไม่เอาไม่ขายแล้วไปเข้ารัฐธิดีกว่า
แล้วคราวนี้ไปเข้ารัฐธิอย่างจริงจังเลยแล้วก็มีการชักชวนคนในครอบครัวด้วย
ต้องหาคนเข้าลัทธิเยอะๆเพราะอะไรอะจะได้เลื่อนขั้น อ่าจากลูกศิษย์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะขึ้นขั้นเทพนะ อ่าถ้าถ้าเอาขวัญเข้าไปได้ถ้าเอาดอมเข้าไปได้ อ๋อ ได้ขยับแรง
จะได้ขึ้นเป็นเทพ ซึ่งคนที่ไปปฏิบัติธรรมนอกจากประกอบพิธีของลัทธิแล้ว
ต้องเสียเงินคนละร้อยครับคุณผู้ชมฮะคนละร้อยคนละร้อย
ซึ่งคนในครอบครัวส่วนใหญ่ไม่เลื่อมใสไม่เอาด้วยไงก็ไม่ไป
ไม่ไปนางโสภาทำยังไงเอาเงินไปจ้างชาวบ้าน
แล้วญาติญาติคนละร้อยสองร้อยไปไปฉันอยากเป็นเทพ
ฉันอยากเป็นเทพ นายรัตนาคนเป็นสามีนะ
เล่าต่อบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวเมียข้างรัฐที่นี้หนักเลยถึงขั้น
แท่นบูชาที่บ้านแล้วตั้งใจจะเปิดเป็นสำนักเลย
เป็นสาขาเลยแต่ที่หนักที่สุดเขาบอกว่า
คือมีคนในรัฐธิชื่อว่านางติ๊กมาหลอกว่า
มีในทุนชาวเวียดนามสนใจจะซื้อที่ดินนะสองไร่กว่า
ของครอบครัวเนี่ยสองล้านบาทแต่นางโสภาต้องรับผิดชอบค่าทำธุรกรรม
ระหว่างประเทศ ซึ่งนางโสภาตกลงไปครับ
ตกลงไปแล้วโอนเงินไปให้เขาครั้งละสามหมื่นสี่หมื่น
รวมแล้วกว่าสี่แสนบาทครับโดยที่เอาเงินที่เอาไปให้น่ะ
มีทั้งเงินของโสภาเองเป็นเงินของแม่ของคุณโสภา
เป็นเงินของรัตนาสามีและเป็นเงินกู้ทกศครับ
คุณผู้ชมฮะครอบครัวห้ามแล้วห้ามอีกห้ามอีกห้ามแล้ว
โสภาโสภาฟังไหมล่ะไม่ฟังครับ
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่ ที่รู้ๆก็ประมาณแสนกว่าบาทแล้วตอนนี้
ที่มันเอาไปเงินเราไม่ใช่คนรวยเลย เอาตังค์ผัวไปให้คนอื่นนี่
ถ้าคุณเป็นพ่อคุณจะคิดยังไง เราไม่ใช่คนรวย
มีเงินเป็นล้านเป็นแสน แค่เขาโทรมาบอก
แม่น้องโอนตังค์ให้พี่หน่อยสี่หมื่นสามหมื่นสองหมื่น
มันก็โอนไปให้เขาไม่มีก็ไปยืมเอา
ผมบอกให้เลิกตั้งหลายทีแล้วบอกว่าเลิกเลิกอย่าทำอย่าไป

เขาก็บอกว่าตายไปจะได้เป็น สามตัวอะไรนะ อยู่ใต้ ร่มโพอะไรของเขาไม่รู้
เป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่บนฟ้า
คุณผู้ชมหลังจากเอาเงินคนในหมู่บ้านเนี่ยไปจ่ายให้ในทุนเวียดนามจนหมดแล้วนะ
นะนางโสภาหายครับหายจากบ้านตั้งแต่ที่ผมโปรยไปตอนต้นสี่ธันวาคม ล่าสุดครอบครัวติดต่อนางโสภาได้แล้วนะ โอ้เขายังชั่วติดต่อได้แต่โสภาบอกว่าสบายดี อา เอาเป็นไงคะ
ฉันปฏิบัติธรรมอยู่ฉันยังไม่กลับบ้านนะ
เดี๋ยวฉันสบายใจฉันจะกลับเองไม่ต้องตาม
เรื่องนี้ถึงหมอปลาครับหมอปลาเขาติดตามผู้รัฐธิแบบนี้อยู่นะ อ่า ค่ะ
ไปเปิดโปรงบ้างไปอะไรบ้างนี่โอ้โหชี้หน้ามาเลย
หมอปลาเปิดเผยบอกว่ารัฐธิมีมานานแล้ว
หลายปีก่อนก็เคยเตือนชาวบ้านแล้วอย่าหลงเชื่อนะ
เพราะพฤติกรรมก็คล้ายกับร่างทรง
เดี๋ยวหมอปลาจะลงพื้นที่หมอปลาบอกล่วงหน้าแล้วเขาจะอยู่ไหมเนี่ย

ชมครับเป็นความเชื่อด้วยนะฮะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับ อืม